มาค่ะคุณผู้ชม พร้อมหรือยัง เดี๋ยวมาดูหน่อยค่ะ เรื่องราวของตัวเลข นี่กี่โมงแล้วเนี่ยเที่ยงนิดๆอีกไม่ถึงสองชั่วโมงอืมครับ
ก่อนที่เราจะรวยเรามาดูกันหน่อยค่ะเลขนี้มันปรากฏขึ้นอยู่ด้านหน้าฝากระโปรงรถ
เลขเลยเหรอ อ้าวคุณว่าไปนั่นนั่นนั่นรอยเนี้ยที่มันเป็นรอยหน้าฝากระโปรง ฝุ่นหรือเปล่า
มองใกล้ๆบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นเป็นตัวเลขเลยอะลองมองไกลๆมันจะเห็นเป็นตัวเลขหรือ
จะบอกว่าเป็นขี้นกก็ไม่น่าใช่นะ เป็นรอยเป็นปื้นขนาดนี้ ไม่ได้ใช่ค่ะ แล้วมันก็เป็นทางยาวต่อเนื่อง
ขดไปขดมาอยู่ตรงฝากระโปรงแบบนี้ที่บุรีรำนี่เขาแปลกใจนะเรียกเพื่อนบ้านเนี่ยมาดูกันใหญ่เลยพวกเรา
พอเรามาดูหน่อยนี่มันเป็นรอยอะไรกันแน่แหมแต่ชาวบ้านเขาเชื่อแล้วว่านี่คือรอยพญานาค
รถกระบะคันนี้บอกทะเบียนเลยค่ะสองทพลลิงหกหนึ่งหกหกทะเบียนกรุงเทพ
แต่ไปจอดอยู่ที่บุรีรำที่พื้นที่หมู่สิบเจ็ดที่บ้านตะแบกตำบลจันดุมอำเภอพลับพลาชัยนะคะ
ชาวบ้านเขาเชื่อเชื่อว่าเป็นรอยพญานาคนี่ให้ดูบ้านเลขที่ด้วย
คุณผู้ชมดิฉันไม่บอกบ้านเลขที่แต่มองเห็นใช่ไหมคะนี่แคปหน้าจอ
เอาไว้เราไปคุยกับเจ้าของรถหน่อยเจ้าของรถคุณปียนันอายุยี่สิบแปดปี
เล่าให้ ฟังแบบนี้ผม ขับรถจากกรุงเทพจะมาเยี่ยมญาติที่ บุรีรัมย์นี่แหละ แล้วก็ตอนเช้าให้ มาเลย ตื่น เช้ามาเลย
นัดกันไงจะไปทำบุญที่วัดพอถึงตอนเช้าก็ขับกระบะคันนี้ออกไปวัด
แต่พอกลับมาอุ้ย รอยเนี่ยมันอยู่หน้าฝากระโปรงแบบนี้ ตอนที่ผมขับไปวัดผมยังไม่เห็นรอยหน้าฝากระโปรงเลย
ก็เลยไปถามผู้ใหญ่ในหมู่บ้านผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าอุ๊ยอันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
มีร่างทรงบอกว่านี่แหละคือรอยพญานาคมาจากไหนอะขึ้นมาจากน้ำเหรอไม่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นเงาสะท้อนที่ฝากระโปรงรถไหมมันเป็นเงาต้นมะพร้าว
เขาบอกว่าต้นมะพร้าวที่อยู่ใกล้ที่รถจอดอยู่นี่แหละมีพญานาคออกมา
แล้วก็ต้องทำใบสีนี่ต้นมะพร้าวต้นนี้ทำใบสีเจ็ดชั้นเอามาบวงสวงด้วยนะ
เขาเชื่อเหลือเกินว่าจะมาให้โชคนี่อันนี้ตอนที่กำลังทำบายสีกัน
เตรียมจะถวายแล้วเดี๋ยวรอดูนะว่าเอ๊ะเลขบ้านเลขที่
เลขหมู่เลขอายุของคนขับรถหรือว่าทะเบียนรถจะออกไหมจะโดนไหมนะคะ ครับ